มีเหตุการณ์นักเรียนชายชั้นป หก ได้ใช้มีดแทงนักเรียนรุ่นพี่ชั้นม สาม โรงเรียนเดียวกันจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ สาเหตุสืบเนื่องมาจากการเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดังใส่กันเจาะประเด็นจากรายงาน

ว่าน้องชายสองคนเคยมีเรื่องกับเด็กมสามคู่กรณีมาก่อนจริงแต่เรื่องได้จบไปแล้ว
วันที่เกิดเหตุน้องชายคนกลางไปรับน้องชายคนเล็กที่โรงเรียน
และเจอกับคู่อริจึงเบิ้ลรถใส่กัน แต่ฝ่ายคู่อริขี่รถมาประกบจะเอาเรื่อง
จนมีปากเสียงชกต่อยกันและน้องชายคนเล็กป หก ตัวเล็กสู้ไม่ไหว
หยิบมีดขึ้นมาป้องกันตัว

ก็เลยแบบบีบมาแบบอย่าเข้ามานะอะไรประมาณนี้
ซึ่งข้อมูลไม่ตรงกับคำบอกเล่าของฝ่ายผู้บาดเจ็บที่ระบุว่า
หลังจากเลิกเรียนเมื่อวานนี้ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ขณะนั้นคู่อลินักเรียนม สี่ โรงเรียนอีกแห่งหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์มารับน้องชายเด็กป หก ในโรงเรียน
เมื่อรับเสร็จก็ขี่ออกมาถึงป้อมยาม
พี่ชายของเด็กปหกก็เบิ้ลเครื่องยนต์ใส่หลายครั้ง
ก่อนที่จะขี่ออกไปตนกับผู้บาดเจ็บจึงขี่รถตาม
เมื่อขี่รถมาทันกันถึงจุดที่เกิดเหตุ
เด็กป หก ก็ขี่มาประกบและสั่งให้จอดรถ
ก่อนที่จะมีปากเสียงและชกต่อยกัน
ช่วงชุลมุนนั้นเด็กป หก ก็หยิบมีดขึ้นมาแทงในอาร์มถึงสองครั้ง
แต่โชคดีที่ชาวบ้านใกล้เคียงได้ยินเสียงออกมาไล่
จึงขี่รถแยกย้ายกันไป
ล่าสุดอาการของน้องอาร์มดีขึ้นรู้สึกตัวแล้ว
สามารถโต้ตอบได้แต่ไม่สามารถพูดได้
เมืองต้นแพทย์ได้ผ่าตัดเจาะท่อต่อสายยาง
เพื่อระบายเลือดในปอดและรอดูอาการอย่างใกล้ชิด
แต่แม่ของน้องอาร์มยังติดใจฝ่ายผู้ก่อเหตุ
ที่ไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใด
ยืนยันว่าลูกชายกับเพื่อนไม่ได้เป็นฝ่ายที่เริ่มก่อน
อีกทั้งยังตั้งข้อสงสัยว่าเด็กป หก ทำไมถึงพกมีดไปโรงเรียน มันลุมกันมันลุมสองต่อหนึ่ง คือลูกก็คือคนเจ็บก็คือยังยืนมองอยู่ ยืนมองแบบเหมือนว่าเพื่อนเราไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยลงเข้าไป
ตอนนี้ พอลุงเข้าไปช่วยปุ๊บ โดนแทง ถ้าเขาไม่ออกมาไล่ จะตายตรงนั้นไหม ต่อยกันจนไม่รู้ว่าตัวเองโดนแทงนะลูกอะ ว่าโดนแทงไปแล้ว
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเราเข้าใจว่ามันแค่แบบแค่แทงมีดมีดมีดมีดคัตเตอร์
เขาพูดว่าเขาเอาไปทำกิจกรรมที่โรงเรียน
เขาพูดมานะว่าทำกิจกรรมที่โรงเรียนมีดคัตเตอร์
แต่ไปดูแล้วมันไม่ใช่มีดคัตเตอร์มีดพับ
มีดพับคุณต้องมาใช้การเรียนอย่างนี้เหรอต้องพกตลอดเวลาเหรอคะ?
จากการสอบถามเบื้องต้นตำรวจระบุว่าผู้ก่อเหตุมีสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์เบิ้ลเครื่องรถขณะที่ขี่ผ่านฝ่ายคนเจ็บ
จึงมีการขี่รถไล่ตามกันออกไปแล้วเกิดการชกต่อยกัน
แต่ฝ่ายที่ถูกแทงสู้ไม่ได้คนที่มาด้วยลงไปช่วยเลยถูกแทง
ส่วนอาวุธที่ใช้เป็นมีดพกตำรวจยึดได้จากบ้านพักของผู้ก่อเหตุ
ตำรวจยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของสถาบันแต่เป็นเรื่องส่วนตัว
เคยไม่ถูกกันมาก่อนและชอบชกต่อยกันนอกโรงเรียน
ทั้งนี้ต้องรอการสอบสวนจากสหวิชาชีพเพราะเป็นเยาวชนอายุยังไม่ถึงสิบแปดปี
เบื้องต้นตั้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรหรือแสดงอาวุธในการก่อเหตุทะเลาะวิวาท
อย่างไรก็ตามตำรวจพร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน